ชาวบ้านตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้
คือไฟมันลุกไหม้เพราะว่าหม้อแปลงระเบิด
แล้วทีนี้มันมีหยดไฟหยดลงมา
แต่จุดตรงนั้นมันใกล้อาคารเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ของเก่า

ไฟไหม้ไฟไหม้ใครก็ได้ช่วยดับทีนะครับ
นี่แหละฮะต้องรีบระงับเหตุนะคุณนะ

กลัวมันจะลุกลามไปถึงอาคารเรียนของโรงเรียนเทศบาลสองนะครับ
คือตอนเกิดเหตุมันเกิดเหตุจากอะไรรู้ไหมฮะ

คือชาวบ้านได้ยินเสียงระเบิดเป็นระยะระยะตุ้มตุ้ม

ไฟมันลุกแล้วก็ลามสายไฟ
มีหยดไฟมันหยดลงมาด้านล่างจำนวนมากนะฮะ
และด้านล่างเป็นห้องน้ำของโรงเรียน
เป็นอาคารเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้เก่าของโรงเรียนเทศบาลสองนะครับ
ก็กลัวกลัวมันจะลุกลามไหม้ทั้งโรงเรียนแล้วฮะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสพเมืองสุรินท

เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อเปิดทางให้รถดับเพลิงเข้ามาถึง
ดับเพลิงสามคันเร่งดับเพลิงในครั้งนี้ใช้เวลาสามสิบนาที

มันระเบิดตุ้มแบบนี้นะฮะโอ้โหน่ากลัวนะฮะ

แต่ว่าก่อนหน้านี้คือเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
ก็ตัดกระแสไฟฟ้าบริเวณจุดเกิดเหตุไว้ก่อนแล้วนะครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากระบบไฟฟ้าลัดวงจร
หลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
ซ่อมแซมให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดนะครับ
เพราะต้องจ่ายไฟคุณ
คือตอนตัดไฟตัดไฟหมดเลยชุมชนไม่มีไฟใช้เลย
ก็ต้องเร่งในการซ่อมแซมต่อไปนะครับ
เพราะดีที่เจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมเพลิงไปได้
เพราะว่าตัวโต๊ะไม้เก่าเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยนะคะ
กลัวจะลุกลามไหม้ทั้งโรงเรียนนะครับ